คุณผู้ชมค่ะต้อนรับวันแห่งความรักกันนิดนึงแล้วกัน
หลายคนลงรูปแล้วมีแคปชั่นเด็ดหรือยัง
คนบันเทิงมีแคปชั่นเด็ดค่ะที่สำคัญ
พ่วงขายงานไปด้วยเลยก็แล้วกัน

เอาไปดูคนแรกดีกว่าจ๊ะนงพนีค่ะ
คนนี้เจ้าของเจ้าแม่โซเชียล
ทั้งเรื่องแคปชั่นแล้วก็เรื่องรูปอยู่แล้ว

ไม่ได้อ่อยแต่เป็นโอกาสแรก อ๋อ
พร้อมกับแนบตารางงานเมื่อวานนี้ค่ะ
ระบุสถานที่ขึ้นเวทีสะดวกที่ไหน
ก็ไปเจอความม่วนของเธอคนนี้ได้เลย
ฉันชอบตรงนี้แหละขายงานไปด้วย
ถ้าใครวันนี้ว่างเนาะก็สามารถไปเจอได้เลยนะคะ
อีกคนค่ะที่เนียนขายของด้วยเหมือนกัน

เจ้าของเพลงดังหลายร้อยล้านวิวนะคะ
ก็ขออินเทศกาลวาเลนไทยด้วย

แต่ฉันสิมีแต่เธอคนเดียว
คุณผู้ชมค่ะขายของไปหนึ่งกลุ่มนะคะ
แต่เราจะโฟกัสที่ความหวังแคปชั่นอย่างเดียวไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
โฟกัสด้วยเขาขึ้นเวทีวันไหนอะไรยังไง

อินเทรนด์มาแบบเนียน

พ่อเนื้อทองน้องเป่าเป่าวลี
มาพร้อมแคปชั่นวันรับวันวาเลนไทย

พร้อมแฮชแท็กชื่อพ่อเนื้อทองไปด้วยนะจ๊ะ

นี่ไม่ได้เป็นแค่แคปชั่นวาเลนไทยอย่างเดียวแล้วนะ
เป็นแคปชั่นไอเดียให้หนุ่มนะคะได้ด้วยเหมือนกัน
ถ้ามีให้ทั้งของมีให้ทั้งแบงค์พันธุ์
รักเป็นพิเศษ อืมนะคะอะคุณผู้ชม พี่แจ๊คจ๋าวันนี้ได้อะไรไหม เงียบเหงา จริง ยังไม่มีเลยค่ะ